ร้านเพิ่งเปิด ยังจัดสรรเวลาไม่ถูกก็ดึงยาวเลยค่ะ ถึงร้านตีสองตีสามน้องพนักงานบอกว่ากำลังนั่งทำอยู่ แล้วเขาว่าเหลือบไปที่โต๊ะเขาบอกเขาเห็นเป็น ผู้ชาย พัน
พันทั้งตัว พันผ้าทั้งตัว นั่งอยู่ที่โต๊ะ พอมนก็หันกลับไปค่ะพี่แจ๊คเขาบอกเขาเห็นด้วยตาของเขาเลยเป็นลักษณะเหมือนมัมมี่ที่เขาได้มาจากโลงศพอะค่ะนั่งอยู่ พันผ้า อ่าอ่าอ่า
ที่บ้านฉันอะ ทำของอันนี้มาแล้วจะเอามาให้แฟนเขาใส่ ลักษณะเหมือนเครื่องประดับ ที่มีหินสี ประดับอยู่ อ่า อ่า
แล้วทางบ้านของโจแอนบอกว่าเนี่ยให้เอาอันเนี้ยไปให้แฟนเธอใส่นะ หลังจากที่เขาได้ใส่สร้อยเส้นเนี้ย ผู้ชายคนนี้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนไม่ได้เมานะคะเขาเดินกับเพื่อนเฉยๆ แล้วอยู่ดีๆค่ะพี่แจ๊ค เขาวิ่งไปที่กลางถนนแล้วให้รถชนเขาเลย อืม เฮ้ย
ให้เอาเสื้อตัวเนี้ยไปซ่อน ที่ไหนก็ได้ ที่ให้คนหาไม่เจอ อืม อืม
ยตกใจ อะไรวะวันเนี้ย

สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเดิมครับทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มแบบนี้
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนจากนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกันที่ ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
แล้วก็เหมือนเดิมฝากทุกท่านไว้เลยครับสำหรับท่านไหนที่มีเรื่องหลอนอย่าเก็บไว้คนเดียว
และสถานีผีดุของเราคืนนี้เรายังอยู่กันในเดือนฮาโลวีนเดือนตุลาคม
กับนักเล่าเรื่องผีที่เคยมาเล่าเรื่องในสถานีผีดุของเราในรูปแบบของวีดีโอคอลแล้วครับ
ครั้งนี้เขาจะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่จะพาเราข้ามโลกไปอีกประเทศหนึ่ง
กับเรื่องของอาถรรพ์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าจะไปซื้อมา
ส่วนเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในรายการสถานีผีดุของเราในเดือนตุลาคมนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า
แขกรับเชิญของเราท่านนี้เคยมาร่วมรายการ
สถานีผีดุของเราแล้วแต่ตอนนั้นเขามาในรูปแบบของวีดีโอคอลในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ
วันนี้ตัวเป็นเป็นมานั่งตรงนี้ครับยินดีต้อนรับคุณกี้แคนาดาครับสวัสดีครับผม

นี่คือบินมาจากแคนาดาเพื่อที่จะมาสถานีผีดุเลย

ยังค่ะเที่ยวก่อน ยังไม่รีบค่ะ
คือมีมีแพลนมาเที่ยวเมืองไทยอยู่แล้ว
ค่ะพอดีมาเอ่อธุระมางานศพคุณยายอะค่ะ อื
โอเคออกมางานศพด้วยแล้วก็อยู่ยาวเลย

หนึ่งเดือน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็บินกลับ ค่ะ

อ่าถ้าปีนี้ก็ สิบสอง ปีค่ะ

สำหรับคนไทยที่ไปอยู่ที่นู่นยาวนานนะ

ยาวนานเริ่มจากการไป ไปเที่ยวก่อนหรือไปทำงานเลย

เจ้าของร้านอาหารไทยที่อยู่ในประเทศแคนาดา

ปกติเนี่ยเราจะคุยกันหลักเลยก็คือทางโทรศัพท์

ในส่วนของสถานีผีดุเนี่ยเราเคยคุยกันแล้ว

วันนี้คุณกี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
มาเล่าเรื่องให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันแบบสด
ตอนนั้นคือฉันขอโทษ
แต่ครั้งนี้มาพร้อมเกี่ยวกับของฝากไหนฮะไหนฮะของฝาก

แสดงว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือก
ไม่ค่ะ เป็นเป็นเพื่อนที่ถูกเลือกมา
ว่าเขาจะฝากของชิ้นนี้มากับเพื่อนนะ
โอเคมามาว่ากันถึงเรื่องนี้กัน

ว่าถ้ามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผี

คุยกับพี่แจ๊คก็ต้องเชื่อเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะ

ก็เรื่องแรกที่เราคุยกันก็เจอเอง

ก็เลยคอนเฟิร์มว่าโลกนี้มีผีร้อยเปอร์เซ็นต์

มาของฝากเลือกคน
เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเล่าของรุ่นน้อง
ที่เคยทำงานด้วยกันสมัยที่กี้อยู่เมืองไทย

เพราะว่ามันจะกระทบกับน้องเขา

ก็ใช้นามสมมติว่าชื่อน้องมนนะคะ ครับ
น้องมนเนี่ยเป็นอารมณ์เหมือนแบบชอบทำเบเกอรี่
ชอบทำเกี่ยวกับพวกขนม
เขาก็เลยตั้งใจว่าจะกลับไปเปิดร้านเบเกอรี่ที่
จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ครับ
แล้วก็คิดคอนเซปต์ว่าจะทำร้านขนมเนี่ยออกมาเป็นแนว
เป็นพวกแบบของฝากหรือเป็นพวกแบบของที่ระลึกจากประเทศต่าง อืม
น้องก็เริ่มจากการที่ว่าไปซื้อตึกตึกหนึ่งก่อนนะคะครับ
ซื้อตึกตึกหนึ่งเนี่ยมาทำร้านเบเกอรี่
เราก็เริ่มตะเวนหาของที่ระลึก
ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ
ระหว่างที่น้องเนี่ยกำลังแบบว่าปรับปรุงร้านอยู่อะค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีแบบ แว๊บเห็นอะไรนิดๆหน่อย
น้องก็เลยบอกว่าเออคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะลองแบบไปเชิญพระท่านนะคะ

พอตอนตอนเชิญมาเนี่ยพระท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกก็ปกติดีอะค่ะ
คราวนี้ร้านก็ดำเนินการแบบว่าตกแต่งไป
พอคราวนี้เนี่ยน้องก็บอกว่าอ่านหนังสืออยู่เล่มนึง
ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วคือคำสาปฟาโร

น้องเขาก็เลยจัดการซื้อทัวร์เลยค่ะ
เพราะเขาก็เอ้ยไหนก็ทำตามความฝันของเขาเนอะได้ไปดูแถม
เขาก็มีแนวคิดว่าจะซื้อของที่แบบระลึกอะค่ะมาตกแต่งร้าน
คราวนี้น้องก็ได้ไปกับกรุ๊ปทัวร์ก็ไปกับเพื่อนอีกหนึ่งคน

แล้วก็ตอนถึงที่ว่าทัวร์ค่ะจะพาลงไปดูมัมมี่ในในปราสาทปีระมิดอะค่ะ
ใต้ปีละมิตรก็จะมีการเปิดให้เขาไปดูสุสานอะไรอย่างนี้
ทางไกด์อะค่ะเขาก็บอกเราว่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะว่า
บางคนเนี่ยถ้าเกิดแบบโชคดีอยู่แล้วร่ำรวยอยู่แล้วแล้วลงไปเนี่ย
ขึ้นมาถึงขั้นล้มละลายเลยนะคะ
เพราะอะไรถึงพูดแบบนั้นไกด์เขาบอกว่า
ในปีระมิดเนี่ยก็ถ้าหลักตามของคนจีนก็คือมันเป็นฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ
ลงไปเนี่ยมันก็เหมือนเขาจะดูดซึมพลังงานหรือสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ

พลังงานดีของเราจะถูกดูดออกไป
ใช่ แต่ทุกคนนะคะไปถึงที่นั่นแล้วถ้าเป็นกี้กี้ก็ลง

เข้าใจได้นะว่ามันการที่จะไปถึงประเทศอียิปต์
แล้วไปถึงแล้วไม่ได้ลงไปดูสุสานที่มันอยู่ใต้พิรมิตอะ

ถูกต้องค่ะเหมือนเราต้องไปเช็คอินที่นั่น
น้องก็ลงไปค่ะน้องก็บอกโอ้โหแบบ
ตื่นตาตื่นใจอลังการมาก
พอกลับขึ้นมาเนี่ยทางไกด์ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อของที่ระลึกกันนะ
แต่ของที่ระลึกเนี่ยสภาพที่กี้เห็นในรูปนะคะ
และที่น้องได้บอกเนี่ยเหมือนร้านขายของมือสองเลยค่ะพี่แจ๊ค

ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีโบราณ
ไม่ว่าจะเป็นรูปปีระมิดเอยหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่สิ่งหนึ่งที่น้องเนี่ยมุ่งไปที่ข้างหน้าเลยก็คือ
เป็นของฝากลักษณะเป็นโรงศพ
แล้วข้างในโรงศพอะค่ะมีรูปมัมมี่
เหมือนคนแบบพัมมัมมี่นอนอยู่อย่างนี้ค่ะ
น้องก็รู้สึกแบบโหยฉันชอบอันนี้จังเลยฉันอยากได้
แล้วก็คนขายก็เดินมาค่ะแล้วก็ถามว่า
ยูอยากได้อันนี้เหรอน้องก็บอกว่าใช่
ยูรู้ไหมของอันเนี้ยเขาเลือกยูนะ
ไม่ใช่ยูเลือกเขา แล้วพี่แจ๊คเชื่อไหมคะว่าเขาซื้อมาในราคาเท่าไหร่ สองร้อย ไม่

ตีเป็นเงินไทยคือสองร้อยบาท สองร้อยบาทค่ะ
ถ้าบอกว่ามันเป็นของที่ระลึกคือส่วนมากมันจะเป็นของที่ทำขึ้นมาใหม่ของใหม่
ใช่ แต่อันนี้ลักษณะมันเหมือนมือสอง เหมือนมือสอง
น้องเขาก็โหดีใจชอบเลยค่ะซื้อซื้อกลับมาเลย
คราวนี้เขาก็ไปเที่ยวปกตินะคะแล้วก็กลับมาที่โรงแรม
กลับมาที่โรงแรมเนี่ยน้องบอกคืนนั้นเนี่ยเขานอนเขารู้สึกแปลกๆค่ะพี่แจ๊คมันเริ่มขึ้นแล้วเขาบอกว่า
เขาหลับอยู่มันเป็นเตียงเดี่ยวนะคะคือนอนคนละเตียง
เขานอนตะแคงแล้วเขารู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังโอบกอดเขาอยู่

พอโอบกอดเขาเนี่ยเขาสะบัดเขาบอกไม่หลุด
เขาก็เลยฮึบสะบัดอีกทีนึงเพื่อที่จะนอนหงาย
พอเขานอนหงายปุ๊บแล้วเขาลืมตาสิ่งที่เขาเห็นคือเหมือนมีมือแห้ง
เกาะอยู่ตรงหน้าอกเขา
แล้วพอเขาอุ๊ยปุ๊บมือนั้นก็คือฟุ๊บหายไปเลย
เขาก็เลยลุกขึ้นมานั่ง แล้วเขาก็ไปปลุกเพื่อนที่นอนเตียงข้างๆแล้วบอกว่า
เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ เพื่อนก็บอกเออไม่มีอะไร
ย้ายมานอนเตียงด้วยกัน ปล่อยเตียงนั้นทิ้งไว้
เขาบอกตอนเขานอนเนี่ยเขาก็นอนหงายปกติ
แต่ความรู้สึกเขาอะพี่แจ๊คเหมือนคนนอนทับเขาตลอดเวลา
ถ้าบ้านเราก็เรียกแบบเหมือนผีอำอะค่ะพี่แจ๊ค
เขาบอกพอผ่านคืนนั้นไปได้เขารู้สึกแปลก
แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นของฝากอันนี้เขาอาจจะคิดว่า
เมืองอียิปต์อาจจะมีสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นอยู่
ไม่ได้เกี่ยวของฝากแต่เป็นสถานที่
ใช่ จนเสร็จสับจบทริปกลับเมืองไทยค่ะ
เอาของอันนี้มาตกแต่งร้าน ครับ
เขาก็บอกว่ามันเริ่มเริ่มมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
เขาบอกวันนั้นเขากลับไปถึงที่บ้านแล้วก็คือเข้ามาในห้องนอน
แล้วก็กำลัง วาดรูปว่าขนมเค้กเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นแบบไหน
ปกติเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่กับคุณพ่อ
แล้วทุกครั้งที่คุณพ่อจะเข้ามาเรียกเขาในห้องเนี่ยจะต้องเคาะประตูก่อน
แล้วก็พูดว่าพ่อขอเข้าไปหานะ
แต่คราวนี้เขาบอกได้ยินเสียงเคาะประตู
แล้วเขาก็พูดว่าเข้ามาได้เลยค่ะหนูไม่ได้ล็อกห้อง อ่า

อีกครั้งหนึ่งก็เคาะประตูอีก
เขาก็เปิดประตูออกไปดูเลยค่ะก็ไม่มีใคร
คราวนี้น้องก็เริ่มรู้สึกแปลกแล้วว่าบ้านไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
เขาก็อะไม่เป็นไรคงหูแว่ว

พอสักครู่อะค่ะเสียงมันเริ่มเคาะแต่เคาะจากประตู
แล้วไล่มาเป็นกำแพงเหมือนรอบเลยค่ะ
แล้วจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนเดิน
เพราะกำแพงห้องน้องเนี่ยมันเป็นกำแพงที่เหมือนยื่นไปทางถนนแล้วอะค่ะ
มันไม่มีใครที่จะปีนแล้วมาเคาะได้

ก็เลยวิ่งไปหาคุณพ่อแล้วก็บอกคุณพ่อว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
คุณพ่อบอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้นอนนอนกับพ่อไปก่อน ครับ
เช้ามาน้องก็ไปทำร้านเปิดเบเกอรี่ปกติอะค่ะ
ด้วยความที่ว่าร้านเพิ่งเปิดยังจัดสรรเวลาไม่ถูก
ก็ดึงยาวเลยค่ะถึงร้านตีสองตีสาม
ก็จะมีน้องพนักงานมาช่วยทำเบเกอรี่อยู่ด้วย
น้องพนักงานบอกว่ากำลังนั่งทำอยู่ แล้วเขาว่าเหลือบไปที่โต๊ะ
โต๊ะหนึ่งเป็นโต๊ะแบบสำหรับลูกค้านั่งรอค่ะ
ตอนนั้นเวลาตีสามนะคะเขาบอกเขาเห็นเป็นผู้ชายพันพันทั้งตัว
พันผ้า พันผ้าทั้งตัวนั่งอยู่ที่โต๊ะ
แล้วพอน้องเขาร้องอุ๊ยเราก็เรียกว่าพี่มนต์ใครนั่งอยู่อะ
พอมนต์เขาหันกลับไปค่ะพี่แจ๊คเขาบอกเขาเห็นด้วยตาของเขาเลย
ทั้งสองตาว่า เป็นลักษณะเหมือนมัมมี่ที่เขาได้มาจากโลงศพอะค่ะนั่งอยู่
แล้วก็ไม่หายด้วยนะคะพี่แจ๊คคือนั่งมองอยู่อย่างนั้นนะคะ
เขาบอกว่าโอเคปิดร้านเก็บเก็บแล้วก็ออกจากร้านไปเลย
ครับ พอคราวนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเห็นนะคะพี่แจ๊คมันมันเริ่มทำให้ชีวิตประจำวันของเขาอะมันอยู่ไม่ได้แล้วอะ อืมอืม
จังหวะด้วยร้านของน้องเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่า คนต่างชาติอะค่ะชอบเข้ามานั่ง
อาจจะด้วยธีมของร้านที่เป็นแนวนิทานเป็นแนวแบบแฟนซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ
คนต่างชาติเขาก็จะมานั่งแล้วเกิดว่าน้องเนี่ยได้คุยกับพนักงานที่ร้านแล้วก็บอกว่าช่วงนี้พี่รู้สึกไม่ดีเลย
พนักงานที่ร้านก็เลยบอกว่าพี่รู้ไหมว่ามีคนน่ะเป็นชาวตะวันออกกลาง เขามานั่งดื่มกาแฟที่ร้านแล้วเขาก็มีลูกค้ามานั่งดูไพ่ยิปซีกับเขา ครับ
พี่มนต์อยากดูไหมตัวมนต์เองก็เลยบอกว่าเออเขาอยากดูเหมือนกันเขาอยากรู้ว่าตอนในชีวิตเขาเกิดอะไรขึ้น

ใช่ค่ะพอคราวนี้น้องก็เลยทำการบอกกับคนที่ดูไพ่ยิปซีอะค่ะว่าเดี๋ยววันนี้ช่วยรอหน่อยนะเดี๋ยวเจ้าของร้านจะมาดูด้วย
ก็มาค่ะน้องก็มาลักษณะของคนที่ดูไพ่ยิปซีอะค่ะ เราสามารถบอกได้เลยว่าพวกนี้เป็น แขกขาว ตะวันออกกลาง อืม อืมอื
จมูกโด่งผมยาวผมเป็นลอนแต่งตัวเหมือนแบบยิปซีเลยอะค่ะ เขาก็จัดการดูเปิดไพ่แต่ก่อนที่จะเปิดไพ่เนี่ย ทั้งหมดบทสนทนาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าคนนี้เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ อืมครับ
น้องก็เลยบอกว่าเขาให้เอาน้องอะเอามือกุมที่ไพ่แล้วอธิษฐานก่อนก่อนที่จะเริ่มทำการเปิด
มีคนคนนึงใส่ชุดสีดำยืนลูบผมเธออยู่ข้างหลัง เฮ้ย
เขาก็เลยถามว่าช่วงเนี้ยเธอไปไหนมาหรือเปล่า เออ
ฉันเพิ่งไปเที่ยวอียิปต์มา ครับ
เขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเปิดไพ่เขาก็จัดการเปิดไพ่เปิดไพ่แล้วเขาก็เริ่มอ่านไพ่แล้วเขาก็พูดว่า
ฉันไม่รู้นะว่าเธอเอาอะไรมา แต่บุคคลคนนั้นที่ยืนลูบผมเธออยู่อะ อืม
เป็นคนที่เฝ้ารอเธอมานานแสนนานแล้ว เฮ้ย
แล้วเขาก็รู้สึกดีใจที่สุดที่เธอไปรับเขามาอยู่กับเธอ
คราวนี้น้องก็เลยบอกว่าลักษณะของผู้ชายคนนั้นเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าเป็นผู้ชายที่ตอนนี้ฉันมองไม่ออกหรอกนะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
เพราะหน้าตาเขาถูกบิดปิดบังไปด้วยผ้าพัน เออ
ก็เลยบอกว่าเอาง่ายเขาคือมัมมี่
ซึ่งเขายังไม่เคยเล่าให้กับหมอดูคนนี้ฟังว่าเขาเจออะไรแบบนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วหมอดูคนนี้ก็บอกว่าเธอได้ไปเอาอะไรมาแบบนี้หรือเปล่าครับ
น้องก็เลยลุกแล้วก็ไปหยิบของที่ระลึกอันนั้นมาวางไว้
ลักษณะที่ง่ายให้พี่แจ็คเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ขวามือด้านนี้เลยค่ะ

อันนี้คือทีมงานเราตั้งใจปะเนี่ย ตั้งใจป่ะเอาจริง

ไม่ได้แบบว่าบังเอิญบังเอิญทำโอเคโอเคโอเคอย่างนี้เลย

คราวนี้นะคะคนที่ดูไพ่ยิปซีอะค่ะเขาก็เลยบอกว่าเอาอันนี้มา แล้วเขาก็เริ่มจับ
แล้วเขาก็พูดว่าห้ามทิ้งนะต้องเก็บ

ใช่ค่ะห้ามทิ้งต้องเก็บไปกับตัวตลอดชีวิต
คราวนี้น้องมนต์ก็บอกว่าแต่เขาไม่ไหวนะถ้าเขาต้องเจอแบบนี้ช่วยเขาหน่อยได้ไหม อืม
ทางหมอดูไพ่ยิปซีอะค่ะเขาก็เลยบอกว่าได้ฉันช่วยเธอ
แต่ต้องไปหาเสื้อตัวที่ใส่ไปเอาของชิ้นนี้มาให้ได้ อ่า
คราวนี้งานเข้าน้องมนต์สิคะ เขาก็ต้องไปไล่อะค่ะพี่แจ๊ค
เปิดรูปที่เขาไปถ่ายมาว่าใส่เสื้อตัวไหนยังไง
เสร็จแล้วก็ต้องไปหาเสื้อตัวนั้นด้วย ปรากฏว่าก็ได้มาค่ะพี่แจ๊ค
คนทำพิธีเขาก็เลยบอกว่าให้เอาเสื้อตัวนี้มา
เขาจะทำพิธีด้วยการที่ว่า น้องน้องมนต์บอกว่าเหมือนเขาไปเอาน้ำ
คล้ายๆเหมือนน้ำหอมอะค่ะ ถ้าบ้านเราก็เหมือนน้ำมนต์
แต่น้ำมนต์ลักษณะนี้เป็นที่มีกลิ่นเป็นกลิ่นเหมือนแบบเครื่องเทศอะค่ะ
แล้วก็เอามาพรมที่เสื้อครับแล้วก็บอกว่า
ให้ไปทำในตามความเชื่อของศาสนาพุทธของเธอเลย อ่า
ตามศาสนาความเชื่อของพวกเราก็คือหนีไม่พ้นวัดค่ะพี่แจ๊ค อ่า
เอาไปทำยังไงก็ได้คือเอาเข้าวัด ไว้ เอาเข้าวัด
น้องมนต์ก็เลยทำด้วยการ สังขทานค่ะก็คือซื้อของถวายสังขทาน
ถวายเพลงแล้วก็เอาเสื้อตัวเนี้ย พับ
แล้วเวลาถวายพระท่านนะคะก็คือวางไปด้วย
แต่บอกกับพระท่านว่าเสื้อตัวนี้ขอมาฝากทำพิธีนะคะ
ไม่ได้ให้พระท่านเอาเก็บเอาไว้ เมื่อท่านฉันเพลอะไรเรียบร้อยเสร็จ
ก็เอาเสื้อคืนคราวเนี้ยทางหมอดูไพ่ยิปซีก็บอกว่า
ให้เอาเสื้อตัวเนี้ยไปซ่อน ที่ไหนก็ได้ ที่ให้คนหาไม่เจอ อืม อืม

ทั้งวันเลยนะ ขอขยับเวลาเลิกเร็วหน่อยแล้วกันเนาะสี่ทุ่มครึ่งแล้วกันนะ เออ
ครึ่งก็ได้มั้ง ขอนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ
ขาดเลยเอาหลุดเลยเอาทีนี้เอายาวเลยเอา เฮ้ย แต่เมื่อกี้ตอนพี่แจ๊คเดินไป

กิ้งกิ้งตรงนี้ด้วยนะเหมือนคน อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
ยี่ขนลุกไปหมดแล้วดู ดิเนี่ยเอา เนี่ยหนูก็ลุกอะเนี่ย

เมื่อกี้ตอนที่พี่แจ๊คไปเดินดูขวดเหล้าอะหนูได้ยินเสียงเหมือนคนกิ้งกิ้งอะกิ้งกิ้งขวดเหล้าตรงนั้นหนูยังหันไปดูแป๊บนึงเลย เออ ที่คน

เยอะเลยวันเนี้ย สี่ทุ่มครึ่งพอนะพี่แจ๊ค สี่ ทุ่มครึ่งนะ โอเคโอเคโอเคโอ เค Action action ถึงไหนแล้ว ว่าพี่
ง่วงอะ

แล้วพรุ่งนี้ตีสี่ให้เอาไปซ่อน

คราวนี้น้องมนเขาก็เลยคิดว่า
จุดไหนเนี่ยที่จะทำให้แบบไม่มีใครไปหาเจอ
หลังจากที่พระท่านรับเพลอะไรเสร็จเรียบร้อย
นะคะน้องก็นำผ้าเนี่ยเสื้อตัวที่ใส่ไปอะค่ะพับให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้แล้วก็มัด คราวนี้น้องก็เดินวนไปที่รอบวัด
ก็ตัดสินใจว่าคงจะต้องซ่อนใต้กระถางต้นไม้อะค่ะ ที่ว่าแบบเป็นกำแพงวัดแล้วก็จะมีโกศคนที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็จะมีต้นไม้ที่เขาจะปลูกไว้รอบๆน้องก็เลยเก็บเอาไว้ในนั้น อืม ครับ อาอะ โอกาสที่คนจะหาเจอผมว่ายาก อืม ยากมากค่ะ แล้วประจวบกับน้องเป็นคนตัวเล็กเสื้อ ตัวนั้นก็เลยจะแบบเป็นอันเล็กๆหน่อยอะค่ะคราวนี้น้องก็ทำพิธีอันนั้นเสร็จปุ๊บก็กลับมาบอกคนที่ดูไพ่ยิปซีอะค่ะเขาก็บอกว่า อืม ครับ
ที่เขาให้ทำแบบนี้เพราะว่า เหมือนเป็นตัวแทนของน้อง ที่จะให้วิญญาณที่ตามเขามา ไปอยู่กับเสื้อตัวนั้น โดยที่ไม่มาระรานน้อง แต่คราวนี้น้องก็บอกว่ายังไงเขาก็ทิ้ง ของที่ระลึกอันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม คนที่ดูไพ่ยิปซีอืม อืม อืม อ่า อ่า ก็บอกว่าไม่ได้ นอกจากว่าของอันนั้นน่ะจะหายไปเอง มันก็เลย ทำให้น้องนึก ครับอืม อืม
ถึงเรื่องต่างๆที่ว่าเด็กในร้านเจอหรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าที่เจออะค่ะ ทุกๆวันนี้ค่ะก็ยังมีคนเห็นอยู่นะคะ แต่แค่ว่าเขาไม่ได้มาวุ่นวายกับน้องเหมือนมานอนกอดหรือว่ามาลูบผมอะไรไม่แต่ก็จะเห็นว่ายืนดูน้องอยู่ห่างๆอะค่ะ อืม เหมือนกับของเนี่ยอยู่ในร้าน แล้วเขาก็อยู่กับของนี้ ก็ ยังวนเวียนอยู่ในสถานที่นั้นๆน่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ

โดยที่ผู้ชายคนนี้เหมือนเขาได้ต้องคำสาป หรือหรือเป็นทหารหรือเป็นใครก็แล้วแต่ที่ ต้องเฝ้าอยู่ณที่แห่งนั้น แล้วบังเอิญที่น้องเนี่ยไปเที่ยว แล้วก็โชคชะตาทำให้เจอกัน เหมือนน้องได้ปลดปล่อยเขาและให้น้องเนี่ยได้พาเขากลับมา เพื่อรอคนที่เอืมอืมอืมครับ อืม อืมเออ เฮ้ยมันก็เหมือนกับ เจ้ากรรมนายเวรเหมือนกันนะเท่าที่ฟังดูคือหากันจนเจอบางคนอาจจะบอก ขารักอะไรประมาณนี้ค่ะ
บอกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องของการ ข้ามภพข้ามชาติเรื่องของเนื้อคู่เรื่องของอะไรก็แล้วแต่มันควรจะเป็นใน ในในใกล้ๆกันแต่อันเนี้ยใกล้ๆกันหมายถึงว่าชนชาติเดียวกัน ภาษาเดียวกัน แต่อัน่ เนี้ยมันกลายเป็นว่าคนละซีกโลกเลยนะ คนไทภาษา เดียวกัน ใช ค่ะ ยกับสิ่งที่มันอยู่ทางอีกฟากหนึ่งก็คือทางประเทศอียิปต์อะ นะครับแต่วันที่ตัวของน้องไปถึงที่ร้าน ค่ะ
เจ้าของร้านเขาก็บอกเหมือนเขาเห็นอะไรบางอย่าง เขาเลือกคุณนะ คุณชอบของสิ่งนี้ใช่ไหมแสดงว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีใครสนใจของชิ้นนี้เลย ใช่ ใช่ค่ะคิดว่าเป็น
โทษนะฮะจำลองคือเป็นศพที่ถูกพันผ้าสีขาว

คนที่ทำของสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย

ทำมาเพื่อเป็นตัวแทนของอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ก็เราก็ไม่รู้ได้ใช่ไหมคะ

ยังคงเก็บไว้หรือว่าโชว์

ก็คือเป็นอยู่ในตู้เรียบร้อยเลยค่ะ รวม กับ อ่า
ของที่ระลึกชิ้นอื่น ๆค่ะ อืม
นะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าของพวกนี้อย่างที่บอกคือ
พอมันบอกว่ามันเป็นร้านขายของมือสองอะ

อย่างที่บอกคือเมื่อกี้ที่ผมพูดค้างเอาไว้ครับ
ว่าของมือสองกับของที่ระลึก

ทำขึ้นมาเพื่อให้คนซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก

ของมือสองแน่นอนว่ามันต้องมีการใช้งานมาก่อน

ไปหาขุดมาตามสู่ศาลอะ

นะครับแล้วของพวกนี้คำว่าคำสาปฟาโรหรือว่า
อาถรรพ์ต่างที่เอามาจากสุสานฟาโล
มีหลายเรื่องที่มันมีการพูดถึง

ต่างประเทศก็มีการบันทึกไว้เหมือนกันว่า
ใครที่เอาของจากสิ่งต่างพวกนี้ไปอะ

เพราะว่าตอนน้องบอกว่าตอนน้องไปเที่ยวอะค่ะ

แล้วก็ของที่ขายอยู่แถวนั้นที่เขาบอกว่า

เรื่องธรรมดาเรื่องง่ายเรื่องที่มัน

มันล้ำลึกมากกว่าที่เราจินตนาการไว้เยอะ

อันนี้คือพูดถึงเรื่องของ

อยู่ที่ประเทศแคนาดามาประมาณสักสิบกว่าปี

ประเทศไทยของเรามันจะมีของที่เราเรียกกันว่า
ของต่างครับของในที่นี้ก็คือ
ของขลังของใดก็แล้วแต่

ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่า
แคนาดาเนี่ยเขาจะมีคนพื้นเมือง
หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนั้นครับอันนี้ต้องอ้างอิงนิดนึงว่าที่กี้อะได้ฟังเรื่องนี้มา
มันเกิดจากการที่ว่าคุณสก๊อตในเรื่องผัวฝรั่ง ที่กี้เคยโทรไปเล่ากับพี่แจ๊ค อ่า ครับ
เด็กเสิร์ฟกี้อะค่ะก็จะเป็นหลายๆประเทศแต่หนึ่งในนั้นที่เล่าเรื่องนี้ให้กี้ฟังเนี่ยเป็นเด็กฝรั่ง
แล้วด้วยความที่ว่าวัยรุ่นนะคะพี่แจ๊คมันก็จะเวลาไปเที่ยวกลางคืนอะก็จะมีการหึงหวงกัน อืม
เขาโดนผู้ชายทำร้ายร่างกาย โดนซ้อมโดนตีโดนอะไรก็แล้วแต่ ครับ
ว่าเนี่ยที่บ้านฉันอะทำของอันนี้มาแล้วจะเอามาให้แฟนเขาใส่
ที่มีหินสี ประดับอยู่ เป็นผ้า เป็นเหมือนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเชือกสีแดงอย่าง เงี้ยค่ะ อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าอ่าอย่างเงี้ยอะ
หลังจากที่เขาได้ใส่สร้อยเส้นเนี้ย ที่บ้านเราเรียกสามวันเจ็ดวัน อ่า
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะครับรู้สึกวันนั้นเนี่ยจะครบวันที่เจ็ด
ผู้ชายคนนี้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนไม่ได้เมานะคะเพราะว่ากฎของเมืองนอกคือ
อายุสิบแปดเขาจะไม่ขายแอลกอฮอล์ เขาเดินกับเพื่อนเฉย
แล้วอยู่ดีค่ะพี่แจ๊ค เขาวิ่งไปที่กลางถนนแล้วให้รถชนเขาเลย

คา ที่ค่ะ คาที่เลยค่ะตายเลย แล้วที่ทำให้ทุกคนเชื่อว่ามันเป็นอาถรรพ์สร้อยเส้นนี้คือหนึ่ง วิ่งไป ให้รถชนเลยตายเลย อ่า
คนที่เป็นแฟนกันนะคะพี่แจ๊คคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตคุณจะต้องร้องไห้ฟูมฟาย ไม่ค่ะ ต้องเศร้า อืม
โจแอนยิ้มที่มุมปาก แล้วก็ยักหน้า แล้วหลังจากนั้นมาสร้อยเส้นนั้นนะคะ อ่า
ก็หายไปเลยนะคะพี่แจ๊ค ซึ่งทั้งไฮดี้เอยที่เป็นเพื่อนสนิทของโจแอนก็ไม่รู้ค่ะว่าสร้อยเส้นนั้นหายไปไหน อืม
แต่สิ่งที่โจแอนพูดกับไฮดี้เขาบอกว่า เมื่อใช้แล้วทุกอย่างก็จะถูกทำลายทิ้ง อืม
นี่คือสิ่งที่เขาพูดทิ้งท้ายเอาไว้ แค่นั้นเองค่ะพี่แจ๊ค อ่า ลักษณะเหมือนคุณไสยมนต์ดำอย่างหนึ่ง
ค่ะ ที่เขาไปได้มาจากใครสักคนหนึ่งที่เขาทำให้ เอาไว้ใช้แก้แค้นอย่างนี้เหรอ ค่ะ
ประมาณนั้นเพราะว่าคือกี้เข้าใจนะคะว่าโจแอนไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายแค่ครั้งเดียว
เขาโดนเขาสะสมมาใช่ค่ะแล้วเหมือนผู้ชายไม่เลิกอืม
เขาก็คงอาจจะไปปรึกษาที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
จะทำอะไรที่มันเป็นการทำร้ายร่างกายหรือว่าอะไรกฎหมายแน่นอนที่นู่นเขาแรงอยู่แล้ว
ก็เลยใช้วิธีการแบบนี้ลักษณะคือมันเป็นเหมือนกับกำไรข้อมือ
ค่ะอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นด้ายเป็นเชือกแล้วก็มีประดับหินประดับ สีสี
สวยใช่แล้วค่ะหลังจากที่โดนเล้าหรือให้ใส่

แต่เนี้ยเราเราไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ว่าไอ้สิ่งที่เขามาให้คืออะไร
ไม่รู้ค่ะ ก็ก็
ก็เป็นการนั่งคุยกันในกลุ่มนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็น
ลักษณะของคุณสัยอย่างหนึ่งหรือของขลังอย่างหนึ่งที่
ที่เขาได้ผ่านพิธีการต่าง
แล้วเหมือนเขาสั่งให้คุณทำอะไร
เหมือนค่าของไทยเราก็คือกินอะไรเข้าไปแล้วก็สั่งอะไร
อันนี้คือมันเหมือนกับพอใส่ไปปุ๊บเหมือนโดน โดนบังคับให้ไปทำอะไรสักอย่าง

พอตายเสร็จปุ๊บไอ้ของที่ใส่อยู่เนี่ย
มันหาย มันหายไปเลยเหมือนมันเสร็จภารกิจแล้วแล้วมันก็ไป เพื่อที่จะได้ไม่มีหลักฐาน ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ได้ยินมา เออนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของคุณไสยมนต์ดำมันก็
มันไม่ได้มองแค่ว่าเอ้ยประเทศไทยเราโอ้ยถ้ามีอย่างนั้นจริงๆในป่านนี้
ประเทศไทยของเรานี่เป็นแบบเจ้าแห่งโลกใบนี้ไปแล้วเราทำคุณสัยใส่ใครก็ได้
ใช่ค่ะ ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นนั้นนะครับเรื่องของการทำคุณสัยมนต์ดำมันมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของโลก
อยู่ที่ว่าใครจะทำแบบไหนแต่ละที่มีความเชื่อที่แตกต่างกัน
แต่จุดหมายปลายทางเดียวกันคือถ้าเป็นคุณสายมนต์ดำมันคือการ มุ่งทำร้ายใครสักคนหนึ่ง
หรือบังคับจิตใจใครสักคนหนึ่งเพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
มันคือทางลัด และผลสุดท้ายคือไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะกลายเป็นเวรกรรมผลกรรมที่ตัวเองต้องต้องยอมรับ ใช่ค่ะ
ให้ได้ว่าตัวเองจะต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นคนที่ทำ จากวิธีการที่เขา พยายามเอาสร้อยหรือว่ากำไลเนี่ยเจอกับอะไรใช่ค่ะ
ไปใส่ให้กับแฟนเขาผมว่ามันก็แปลกอยู่แล้ว คือดูมีพิรุษ วิธีการต้องใส่ให้ได้นะต้องใส่ให้ได้นะ ใช่
มาต้องใส่ให้ได้นะเพราะฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาเอามาให้คนนี้ใส่เนี่ยมันจะต้องเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาเขาก็ต้องยอมรับมันให้ได้
ใช่ค่ะ คุณสายมนต์ดำเฮ้ยผมว่ามันน่ากลัวของไทยอีกอะเนี่ย น่ากลัวไปเลยอะ น่ากลัว
เพราะอย่างของเราเรายังพอเดาออกลักษณะแบบนี้คืออะไร แต่ของที่นู่นเนี่ยบางครั้งมันมาในรูปแบบ เครื่องประดับ ใช่
มาในรูปแบบพวงกุญแจก็มีค่ะพี่แจ๊คมันแล้วแต่ว่าเขาจะหยิบของชิ้นไหนเนี่ยมาทำพิธี
ดู อ่ายิปซีที่เขาจะมีคำสาป ถูกไหมคำสาปที่ที่หลายๆคนจะกลัวกัน ใช่ ค่ะ
อันนี้ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดเป็นนะครับแต่เขาจะมีเขาจะมีอะไรบางอย่างบางคนดีกว่า
ที่เขาจะมีเรื่องราวอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว
แล้วมันเป็นเรื่องที่เราเปิดใจฟังกันได้ว่าเฮ้ยโลกใบนี้มันยังมีอะไรแปลกเยอะ
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับที่เป็นเรื่องของของฝากเลือกคน
แล้วก็เป็นเรื่องของลักษณะของคุณสัยมนต์ดำ
เป็นเหมือนกับคำสาปเป็นเหมือนกับยาสั่งแขนงหนึ่ง

ขอบคุณมากคุณกี้ครับที่วันนี้ แวะเวียนมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน

อุตส่าห์บินทางไกลมาจากแคนาดาบินกี่ชั่วโมงเนี่ย
เบ็ดเสร็จก็รวมไม่นับต่อเครื่องก็มี ยี่สิบ ชั่วโมงอะค่ะ

อ้าวยังไงก็ขอบคุณมาก

ฝากไปถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองหรือว่าไปได้ยินได้ฟังมา
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมวันศุกร์หน้าสี่ทุ่ม
เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
และแขกรับเชิญของเราในสัปดาห์หน้า
รับรองว่าเดือดอย่างแน่นอน
ส่วนจะเป็นใครนั้นต้องคอยติดตามรับชมกันให้ดีครับ
และวันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบพระคุณคุณกี้นะครับ ขอบคุณค่ะ
รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ